เดี๋ยวให้ไปดูภาพชุลมุนนะคะช่วงจังหวะที่มีการทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่เชียงใหม่ค่ะตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นชาย
วัยห้าสิบสองไปทำแผนหลังจากที่เอามีดเนี่ยนะคะ
แทงชายวัยสามสิบสองปีเสียชีวิตคาวงเล่าญาติของผู้เสียชีวิตเขาทนไม่ไหว

โอ้โหนี่ค่ะโอ้โหญาติของผู้เสียชีวิตเป็นสิบคนนะคะ
นี่ตำรวจก็เอาไม่อยู่นะฮะ ใช่ก็พยายามที่จะเข้าไปรุมประชาธรรม
ผู้ต้องหานะคะผู้ต้องหาชื่อว่าในเลิศอายุห้าสิบสอง

ญาติเขาโกรธแค้นกันมากตำรวจต้องห้ามกันวุ่นเลย
เลิศคนนี้นะคะเอามีดแทงนายสารวุฒิใจมา
อายุสามสิบสองเสียชีวิตค่ะวงเล่าคือเหตุการณ์นี้เนี่ย
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ผู้ก่อเหตุนี่นะคะ
ตามภาพนี้เลยคือตามภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นพฤติกรรมชัด
เอามีดจ้วงแทงผู้เสียชีวิตแบบไม่ยั้งอะค่ะ อื้อหือ
เพราะว่ามีเรื่องชกต่อยกันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวงเล่าที่ร้านต้นตะขบ
ในตำบลสันไซน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
นี่มีรถขับผ่านมายังไม่หยุดเลย ใช่ค่ะ

เพราะว่าเขาเห็นพฤติกรรมของคนก่อเหตุแบบชัดแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายสารวุฒิผู้ตายกับภรรยาและญาติรวมห้าคน
ไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านต้นตะขบ
จนถึงเวลาห้าทุ่มครึ่งก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
นายสารวุฒิผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนในหมู่บ้านนะคะ

พอถึงที่เกิดเหตุก็มีการทะเลาะวิวาสชกต่อยกับคนร้ายค่ะ
คนร้ายเอามีดแทงเลยนะคะแทงที่หน้าอกใต้กระดูกหายปลาร้า
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ทำแผนเสร็จตำรวจนำตัวผู้ต้องหาดำเนินคดี
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ของผู้ตายไม่เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุมีคนเดียว
เพราะว่าเขาบอกว่าดูกล้องวงจรปิดดีเนี่ยนะตามภาพ
เหมือนกับมีการวิ่งไล่ตามกันมาหลายคนด้วยอะค่ะ
ด้วยอารมณ์อะนะคะเหมือนมาเจอกันแล้ว มีปากเสียงกัน พอมีปากเสียงกันยังไม่ได้ปะทะกันนะแต่ตามกันมา ผู้ตายอะตามอีกฝั่งหนึ่งมาที่น้องเห็นอะมัน มันมีคนค่อนข้างหลายคนอะมันไม่ใช่แค่คนสองคนกับมอเตอร์ไซค์สองคันอะ อ๋อเราเลยไม่เชื่อว่ามีคนเดียวเลยนะ